โอเคครับ ครับผม

ก็วันนี้นะคะสำหรับลำโพงคุณภาพดี
สำหรับเพื่อนที่อยากจะร้องเพลงคาราโอเกะ
โดยไม่ต้องไปหาซื้อโหลดให้วุ่นวายนะคะ

เป็นคาราโอเกะโหลดได้โดยตรงจาก YouTube

เสียงยังกล้องกลางวันไปถึงชั้นสี่เลยค่ะ

เชียวค่ะ เมื่อกี้ อันนี้ถือว่าจัดเต็มไหมคะเมื่อกี้

เมื่อกี้คือเรียกได้ว่าน้ำจิ้มนะครับ

ฝากนิดนึงฝากนิดนึงสำหรับเออคนที่สนใจ
สำหรับคนที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อกันได้นะคะ

คุณจะได้เสียงคุณภาพยิ่งกว่านักร้อง

ค่ะ เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
คุกเข่าลงไปเลยผู้ชายคนนั้น ตกใจค่ะ
ประเด็นคือไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาค่ะ

ไม่คิดว่าเขาจะทำขนาดนี้ค่ะ

เขาไม่ได้พูดอะไรเขาขึ้นมาแล้วอยู่ดีก็เต้น
เต้นถือดอกไม้เต้นมาตอนแรกเราแค่คิดว่าคงจะ

จริงใจใจเราเคยคิดไหมว่า

นี้ค่ะสงสัยเขาจะรีบกลัวแบบ
คือเราก็แบบคบกันมา

คุยกันนะแต่ไม่ได้เร็วขนาด

เดี๋ยวรอพร้อมก่อนเพราะตอนนี้ก็ทำงาน

ที่ยังต้องทำอยู่อย่างซาร่าก็ยัง
มีที่หน้าที่ต้องรับผิดชอบแบบครอบครัวอยู่ก็เลยคุยกันว่า

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอไว้ก่อน ก็คืออันนี้เหมือนเป็นการขอไว้ก่อน

มีกิ๊ก ค่ะ ค่ะ สงสัยเพราะ
นี่บ้าบอดูดีเนาะ ผู้ชายห่วงผู้ชายห่วง มันมันเกี่ยวไหมคะว่ากับเขาแบบกลัวแบบเออเราเดี๋ยวดัง
จริงเราก็คุยกันแล้วนะว่าถึงหลัง

กันกับหลาย ๆ รูปแบบอะไร

มีแบบหึงหวงนิดนึง ก็ก็คงก็คงเอ้ยคือ
ไม่ขนาด ก็มีแบบแซวๆบ้างอะไรอย่างงี้ ค่ะ ใช่เขา
เครียด โถ ยังไง โถ ก็เราก็ยัง

ยังไม่พร้อมเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่

รู้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าเอ้ยเรา
รู้ก่อนแล้วแบบคุณแม่ก็แต่คุณแม่

ก็เป็นแบบสไตล์ฝรั่งนะคะปล่อยลูกแต่

ใช่แต่ว่าอยากจะไปเจอกับคุณแม่

มี plan ไปไหม ก็เดี๋ยว
ช่วงปลายปีนะคะจะไปบอกคุณกับ

อาจจะยังไงแต่ว่าเรื่องงานแต่งอาจ

เราทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ตอนนี้ก็ต้องรอ

ได้มาเจอกันคุยกันแบบตั้งวงโต๊ะ
จีนกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องสู่ขอเองคุณเต้ยวางแผนยังไงบ้างคะ ก็ยังไม่
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะตอนนี้ก็คืออยู่

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เลยรอแค่

ก็บอกว่าอยู่ที่ตัวเราว่าเราโอเค
โอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ แต่ตอนนี้คือเหมือนซาร่าก็ไม่ตัดสินใจที่จะสวมแหวนที่เขาให้
เพราะมันหลวมมันหลวม มันหลวม
คือแหวนผิดไซส์จริงๆ ผิดไซส์คุณเขาวัด
ไซส์นิ้วชี้มา แล้วนิ้วชี้อะมัน
มันคนละไซส์บอกเลยว่าเรา
สี่สิบแปด สี่สิบแปด อะไรอย่างนี้เพิ่งบอกเพิ่งแก้
ให้ไปปรับไซส์อยู่ จริงๆก่อนหน้านี้เขามีท่าทีเรื่องแหวนมาวัดนิ้วหรืออะไรยังไงไหมคะ มีวัด
นิ้วชี้ไงมีวัดนิ้วชี้เขาก็ใส่

ผอมลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เออเขาเคยทำแหวน
ให้เพราะว่าทางโชคดีที่ทางบ้านเขา

มีความหมายการออกแบบดีไซน์ไม่ใช่แบบว่า

เป็นเพชรเลยอย่างเงี้ยจะเป็นแต่เราทั้ง
ที่เราอยากได้เพชรมากขนาดนั้นก็ตาม แต่ก็เป็นแบบ

แบบใบไม้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่ให้เรา ที่ให้เราค่ะ ความหมายไหม
มันมีเขาบอกว่าเราเราชื่อณ

ทำเถาวัลย์เถาวัลย์รอบนิ้วเราให้ดูเป็นพืชนะ

เป็น feel นั้น ตอนนี้ไปเปลี่ยนสไตล์แล้วเปลี่ยนให้ของเขา up ตลาด
ก็เขาคงจะเป็นแบบนั้น

ใส่กลัวกลัวหายแล้วก็
พังด้วยเพราะเราแบบเป็นคนเต้นไง
ใช่ไหมเราลีลาชอบเล่น
ล่น ผู้ใหญ่ไปเจอกันเราเลิกมันออกมาเร็วอย่างเงี้ยเราจะพอ ช่วงนี้งานเรา เราคุยกับคุณแม่
ไว้ว่าเราคุยด้วยกันไว้ด้วยนะคะว่าขอให้เราทำหน้า

พอเสร็จครอบครัวเรา

กันไว้แล้วแบบนี้
อ๋อถมที่แล้วครับ เริ่มมีเสา

ปีนึงคุณเต้ย เขารอได้ คุณเต้ยรอได้ไหมคะ
เขาต้องรอ เขาบอกเขารอได้สิบเอ็ดปีก็รอ จะเกินสามปีไหมคะ ขอบคุณมาก ค่ะโอ๊ยไม่น่าเกิน

เก็บไว้บ้าง เก็บไว้ ค่ะ แล้วคู่แล้วตอนนี้มีคนจอง ต้องลดความแอลลงเลย

นางงานไง แต่จะต้องขอ

เราบอกเขาแล้วว่างาน
ก็คืองาน เราอย่าเอางาน อ่า

ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องยอมรับ เข้าใจไหม

ใจอะก็ขอไปแล้วนี่ ฮะ ไม่ได้ แล้วเขาขอไปแอลสาวบ้าง

แล้วแหละตอนนี้ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ให้ซาร่าอวยพรปีใหม่หน่อย
เลยครับ ได้ครับ ไม่ได้เลย
มาลกุลเลนหรอ ไม่ใช่แล้ว

ค่ะ

ขอบคุณให้หนูนั่ง ได้เลย เอา

ไหมฮะอ่า สูงมาก นิ้วนางข้างซ้าย
หน่อยสิ อ๋อไม่มี ไม่มี ค่ะพอดีว่า

เสียงดนตรีบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนัก

Commentator แอบ แหม เพลงเก่า

จะชอบร้องแบบนี้ อย่างนี้เรียกได้ว่าคาราโอเกะก็เป็นส่วน

ดังมากนะคะแล้วก็มีหลาย ๆ เพลง
โอกาสได้มา เอ เอฟ นะคะมาประ

เทคโนโลยีที่ช่วยให้เสียงเราดีอีกด้วย

เรื่องไมโครโฟน เรื่องลำโพงอะไรอย่างงี้
มีส่วนช่วยเหมือนกันนะคะ

คือเมื่อกี้เท่าที่ฟังคุณซาร่ามาเนี่ย

เลยละกันนะคะก็ยังแบบเปิดกับคอมพิวเตอร์ ครับ
เล่นกับคอมพิวเตอร์ก็เครื่องเสียงก็คือจากคอมนั่นแหละ

เสียงดนตรีมันก็ดังเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นเป็นคนส่วนใหญ่ทั่วไป
จะเข้าใจว่าไมค์ที่เป็นเส้นๆอันนึงมาเสียบก็ก็ใช้ได้แล้ว
ที่เวลาเราเล่นออนไลน์ต่างๆนะ ค่ะ
แต่จริงๆบอกว่าคุณภาพเสียงมันแตกต่างกันเยอะมาก
เมื่อกี้คุณเขามีชื่อเสียงด้านคาราโอเกะอยู่แล้ว
เพราะเขาทำธุรกิจนี้มามากกว่า ห้าสิบ ปี

บีนะคะเสียงปรบมือค่อยๆเข้ามานะคะ เรามาฟังที่เพลง
ช้าๆซึ้งๆกันก่อนแล้วกันนะคะ รู้ฉันรู้ยังไงก็
คงไม่ต่างขอบคุณค่ะ รู้ทั้งฉันขอร้องยังไงเพราะเขาสำคัญกว่า
รู้เธอมีเหตุผลอะไรสักอย่าง
ที่ทำให้เธอไม่คิดถึง
ว้าวเสียงดีมาก อาจเป็นเพราะเธอแค่เงาใจ
ในวันที่เราคบกัน เธอแค่มีความสุข แต่
เธอไม่ได้ร้องกัน
รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉัน
รู้ว่าเธอต้องไป
รักฉันรักฉันเถอะนะ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
เปรียบกับใครที่เธอมีได้ไหม
ฉันจะดูแลเธอให้